โสธรคุณผู้ชมมีผู้ชายคนนึงเนี่ยอายุหกสิบห้าแล้วนะ
เขาขับรถไปชนรถคันอื่นแล้วปรากฏว่าขับหนี
รถที่ถูกชนเนี่ยตามไปตามทันสุดท้ายรถที่ถูกชนเนี่ยก็เขาก็รุมทำร้าย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิร่วมใจเร่งช่วยเหลือนายพเด็จรมยะสมิทอายุ หกสิบห้า ปีถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสค่ะก็นอนสลบอยู่บนถนนเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอำเภอเมืองยโสธรบริเวณหน้าบ้านพักปลัดจังหวัดยโสธรแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลคือก่อนหน้านี้เนี่ยนายพเด็จที่บาดเจ็บเนี่ยนะคะเขาขับรถหนี
เองก็ถูกดำเนินคดีเมาแล้วขับแล้วก็ไปชนรถคนอื่น
ส่วนรถที่ถูกชนที่ไปทำร้ายนายพระเด็จเนี่ย

เรื่องของการทำร้ายร่างกายนะคะ